คุณยังอินอยู่เหรอ?

คือมันเต้นอย่างนี้นะ เหมือนเราสองคนเลยเนาะ
ไปเต้นมา นี่ต้องเอาถ่านออกก่อนนะไม่งั้นไม่หยุดเต้นนะ

หิวแล้วถ้าอย่างนั้นช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของของกินกันก่อนเลยนะคะ
คุณผู้ชมที่มีอะไรเด็ดแนะนำก็ส่งข้อความผ่านทางไลน์มาได้

เดี๋ยวพาไปก่อนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วันนี้จะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์

เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสามารถรับประทานหมดคนเดียว

ความพิเศษของมันนี่ ยักษ์ไหม

ตะเกียบก็ชามก็คู่ยักษ์

ก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์ที่เห็นนี้
เป็นของร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยากอไผ่
สันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้
เพราะว่าเจ้าของร้านหนุ่มหลอกกล้ามใหญ่คนนี้
นามว่าพิเชษนาใจอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ออกมาท้าดวนว่าลูกค้าท่านใด

ที่มีน้ำหนักรวมสามกิโลกรัมหมด

ฟรีค่ะไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทเดียว

แม้ก็คือต้องกินเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
ห้ามมีใครช่วยเด็ดขาดย้ำเลยว่าห้ามห้าม

เป็นจำนวนเงินสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ
ดูส่วนประกอบเขาหน่อยนี่เพียบเลย
กินมากคือโอ้โหปลาหมึก

คุณพี่พิเชษเขาบอกว่าร้านนี้ก็เปิดมาแปดเดือนแล้วนะคะ
โดยสูตรก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยามาจากญาติ
แต่นำมาปรับปรุงสูตรใหม่โดยเฉพาะน้ำซุป
สมุนไพรสูตรเฉพาะที่ต้มไว้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง

ตุ๋นกันสักเคี่ยวกันจนแบบโอ้โหนัวเลยทีเดียว
ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทค่ะ

ใช่แล้วแพงที่สุดก็นั่นแหละค่ะ

เขาบอกอย่างนี้เวลาที่เราอยู่หอกับเพื่อน

ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในหม้อใหญ่

เฉพาะช่วงสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนี่แหละ

ก็เลยได้ไอเดียนี้แหละมาทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะคะ
ส่วนก๋วยเตี๋ยวได้มีการทดลองกินภายในร้าน ห้าถึงหก คน

แต่รับรองว่าเหมาะกับกลุ่มที่ชอบทานกันเยอะ

ก็คือสั่งทีเดียวกินกันได้ทั้งบ้านเลยค่ะ
อันนี้แค่เกิดเข้ามารวมกันสิบคนอะไรเขาก็กินได้หมด

สั่งถ้วยเดียวกินด้วยกันแชร์กันกินสนุก
ผมมานึกถึงบรรยากาศตอนเราเป็นเราเป็นนักศึกษาครับ

กินอะเพราะว่ามันมันได้บรรยากาศอันนั้นมาก มันสนุกแล้วมันถ้าคนนั้นแย่งกันกินแล้วมันจะสนุกแล้วมันจะหมด ถ้ามาสองคนกินยังไงก็ไม่หมด ต้องพาไป

ส่วนชามที่เราเห็นนี่ที่คุณบอกมันใหญ่มาก
คือเขามีการสั่งผลิตแบบพิเศษมาจากจังหวัดลำปาง
ตกใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยนะ

กำลังสั่งเพิ่มอีกสองใบ
เพื่อมาใช้หลังจากที่มีการเริ่มใช้ได้เพียงวันเดียว
ก็มีผู้ที่สนใจเข้ามาท้าพิสูจน์กันมากมาย

สำหรับถ้วยตราไก่ชามยักษ์แบบนี้
จริงแล้วสองชามก็พอแล้วล่ะ

แตกล่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลยนะคุณนั่นน่ะสิ

ดีแล้วล่ะไปลองกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่อยากจะลิ้มลองแล้วก็อยากจะทานอะไรที่มันแบบจุใจแบบนี้
รับรองเลยว่าทานแล้วจุใจแน่นอน
จากจุใจจุก จุกด้วย จุกด้วย

คราวนี้ไปดูอีกที่หนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง
บอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่พิเศษมาก

แล้วราคาเนี่ยก็ไม่แพงเท่าไหร่ด้วยนะ

ล็กซอยมาน่ากินมาก

ถ้วยก๋วยเตี๋ยวนะที่บอกว่า

ที่เห็นเนี่ยเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
มาเริ่มเทิมเป็นแหมเขาเรียกว่าอะไร signature ของทางร้านเขาอะ ใช่
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือริมถนนสามโก้
ศรีประจันทร์หมู่สามตะบนสามโก้อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองครับ
ของคุณตะวันและคุณสแก้วันแก้วปราศ
สองสามีภรรยามีไอเดียที่เขาบอกว่าไม่เหมือนใครเหมือนกัน
โดยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครั้งแรกก็ไปซื้อภาชนะมาหลายขนาดนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยแกบอกว่าดันไปซื้อขนาดใหญ่มาไง
ไม่รู้จะทำยังไงเออก็เลยขาย นั่นน่ะสิ ผิดไซส์แล้วอะ
ก็เลยขายมันชามยักษ์อย่างนี้นี่แหละคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส โอ้ขายก๋วยเตี๋ยวแบบธรรมดามัน ค่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่โดนใจไม่สร้างชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็เลยขายแบบนี้แล้วก็มีชื่อ เมนู ที่ฟังแล้วต้องขออนุญาตอ่านนะ ค่ะ
คือเกินกว่าคำว่าพิเศษแล้วล่ะ นั่นแหละครับ
นอกจากนี้มีโปรโมชั่นดึงดูดลูกค้าครับท้ายทานเหมือนกัน
ลูกค้าท่านใดนะครับทานก๋วยเตี๋ยวเจ้าเมนูนี้โคตรพิเศษเนี่ย
คนเดียวหมดภายในเวลา สี่สิบห้า นาที
รับเสื้อผู้พิชิตเป็นรางวัลไปเลยนะครับ
ให้กินฟรีโดยไม่ต้องจ่ายเงินอีกต่างหาก

โคตรพิเศษคำว่าโคตรพิเศษที่มาจาก
เขียนเมนูว่าปกติ สิบสอง บาท
ธรรมดายี่สิบพิเศษสามสิบ

คิดว่าโคตรพิเศษซะเลยหมดเรื่องไปอะไรอย่างนี้
ก็กลายเป็นโค้ชพิเศษติดปากกันไปเรื่อยๆ
เป็นไงล่ะฟังแล้วมันติดปากติดหูดีไหมล่ะ

ส่วนใหญ่ไม่มีใครสั่งแบบธรรมดาเลย
เป็นเพราะติดปากติดหูอย่างที่บอกนี่แหละ

มาทั้งทีเนี่ยเขาบอกว่าต้องสดก๋วยเตี๋ยว

ให้รู้กันไปเลยนอกจากจะสนุกสะใจแล้ว
ยังนั่งเรียกว่าล้อวงแล้วก็โชะแชะภาพ
เขาเรียกว่าเวลาก่อนที่จะทานอะไร

เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมไปแล้วตอนนี้

ก็น่าจะมัวแต่ถ่ายจนเส้นก๋วยเตี๋ยวอืดครับ ใช่แล้วร้านนี้สี่สิบห้านาที
ร้านที่แล้วครึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
ใครมีวิธีการกินเร็วกินไวไปลองกันสองร้านนี้
อยากรู้เหมือนกันว่าจะทานหมดหรือเปล่านะคะ
เวลาเราตกปลาเนี่ยเราก็จะต้องมีการใช้เหยื่อด้วยการใช้ไส้เดือนหรือว่าหนอน
แต่ว่าคราวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นผลไม้กันบ้าง

ใช่แล้วอาจจะเป็นปลาที่ทานมังสวิรัติก็เป็นได้
แต่ว่าอันนี้มันคือลูกตะขบที่สุกแล้ว

เอาลูกตะขบที่สุกแล้วไปตกปลา ถูกต้อง
ไปดูกันเลยเขาทำกันจริงนะคะ
นี่ใช่ไหมคือจำได้ตอนเด็กเนี่ยปีนต้นมงต้นไม้ไปเก็บเลยนะ ใช่
รสชาติเป็นยังไงคุณ มันหวานไงแต่อย่าไปกินไอ้ลูกเขียวล่ะ
เปรี้ยวใช่ล่ะ
ชาวบ้านตำบลตรีนรงอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
ใช้ลูกตะขบเกี่ยวเบ็ดตกปลาขายกันแบบสด
ลูกค้าที่แวะซื้อต่างก็ฮือฮาถึงความแปลกในการใช้เหยื่อตกปลาแบบนี้นะคะ
เพราะว่าปกติชาวบ้านจะใช้เหยื่ออย่างอื่นโดยเฉพาะไส้เดือนที่เราเคยเห็นกัน

นายบุญสืบเผือกเจริญอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของบ่อปลาเปิดเผยว่า
ขุดบ่อเลี้ยงปลานานาชนิดในพื้นที่กว่าสิบไร่
ปลาตะเพียนปลาสวายปลาสายยูปลาจีน
แล้วก็เลี้ยงเป็ดในบ่อปลาสร้างรายได้มานานแล้ว
โดยจะจับขายตามที่ลูกค้าสั่งซื้อ
แต่ละวันมากน้อยตามความต้องการของลูกค้าค่ะ
ที่จะได้ปลาสดขึ้นมาจากบ่อนะคะ
และที่ผ่านมาลูกค้าเวลาลูกค้าไปซื้อปลาภายในบ่อก็จะนำตาข่าย
ไปวางกลางบ่อแล้วก็จะไปเก็บกู้ตาข่าย
จับปลาออกไปขายตามที่ลูกค้าสั่งซื้อ
เพื่อนำไปทำอาหารแบบสดใช่ไหม
และเมื่อปีที่ผ่านมาสังเกตเห็นว่าลูกตะขบพอมันสุกแล้วเนี่ย
มันหล่นลงไปในบ่อน้ำ พบว่าปลาที่เลี้ยงไว้แย่งกันกินค่ะ แล้ว
แย่งกันกินลูกตะขบนี่แหละค่ะจนหมดเลย
เลยเป็นที่มาของไอเดียนี้ ใช่เก็บเกี่ยวผลตะขบที่สุกแล้วเนี่ย
มาเป็นเหยื่อแทนไส้เดือนแล้วก็ปรากฏว่าได้ผลดีจริง
คาดเลยนะคะเมื่อหย่อนเบ็ดลงไปเพียงครู่เดียวเท่านั้น
ปลาก็กินเหยื่อติดเบ็ดขึ้นมาทันที
โดยในช่วงนี้เวลาที่ลูกค้ามาซื้อปลาเนี่ยก็จะใช้ผลของตะขบที่สุกแล้ว
เกี่ยวเบ็ดตกปลานะคะในบ่อที่เลี้ยงไว้ขึ้นมาขายให้กับลูกค้า
ตามจำนวนที่ต้องการได้ทันทีเลย
เก่งมากเลยนะ คือจริงปลาอาจจะเบื่อไส้เดือนไง
เหมือนเราแบบกินอะไรซ้ำอย่างนี้เราก็เบื่อ
ก็เลย ลองทานลูกตะขบดูว่างั้นเถอะ ปลาอาจจะช่วงนี้แบบ
ช่วงนี้อาจจะมังสวิรัติแบบกินคลีนรักษาหุ่น
จะได้ไขมันไม่เยอะเนื้อแน่น
ดิฉันคิดได้เนอะ นั่นน่ะสิ คุณผู้ชมครับพาไปอีกเรื่องหนึ่งไป
เป็นการหาปลาเหมือนกันโอ้ที่จังหวัดยะโสธรก็บอกว่าหาปลากันแบบสนุกสนานกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณยุธยาตุ้มมีเรียกว่าลงพื้นที่ลงไปในบ่อ
จับปลากับเขาเลยหรือเปล่า ถูกต้องครับโอ้โหไปดูลีลาของเขากันครับ
ตลอดหาเรื่องวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่กทมครับ
นั่นก็คือกลางทุ่งบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยะโสธรครับ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปหาปลานะครับซึ่งเป็นปลาอยู่ตามหัวไร่ปลายนา
เป็นปลาที่มาอยู่เองนะครับชาวบ้านไม่ได้เลี้ยง
วันนี้จะมาจับกันครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ
เตรียมพร้อมเต็มที่ก็วิ่งผ่านทุ่งนาไปเลยครับ
ยืนมองลงไปด้านล่าง น้ำเริ่มแห้ง เห็นปลาตัวโตๆอยากจะลงไปจับปลาแล้วล่ะครับ
รออะไรล่ะ ก็ลงไปเลย
เหมือนจะราบลื่นนะครับแต่ก็ลงยากเหมือนกัน
เพราะสระสูงชันยิ่งลงไปก็เจอโครนลึกพอสมควร
แทบล้มลงไปกองกับโครนลึกเลยทีเดียวครับ
ชาวบ้านบอกว่าสูบน้ำออกจากสระตั้งแต่เมื่อคืนนี้
จนถึงช่วงเช้าน้ำก็แห้งพอดีพร้อมลงไปเก็บปลาได้แล้วครับ
ดูที่ชาวบ้านจับได้แต่ละตัว โอ้โห มันใหญ่มากๆจริงๆ
โดยเฉพาะปลาช่อนนาตัวโตจะซ่อนอยู่ในโครน
ต้องล้วงควักลงไปแบบนี้ครับ
อุตส่าห์ขุดเจอแต่ปลาช่อนนานั้น

แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปครับ
ยุธยาลงทุนขนาดนี้แล้วก็ต้องได้บ้างล่ะครับ
อีกอย่างวันนี้ได้พี่โกวิทบุญสมยา
ชาวบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธ

ผู้สันทัศน์ในการจับปลานามาสอนด้วยแล้ว
รับรองจับได้แน่นอน
ทีมงานมาหาปลา โดยการสาหลุมมาหากินข้าวปลา

โอ้ ซึมซับซึมซับ อะ

นอกจากพี่โกวิทจะสอนผมจับปลาแล้วนะครับ
ยังพาผมกินกุ้งแบบสดๆด้วย
บอกว่ากินได้ปลอดสารพิษ
แถมยังชวนผมลองกินอีกเอ้า
บอกเลยครับว่าที่นี่คือยะโสธรเมืองบั้งไฟโก้
เพราะฉะนั้นท่อเหล่านี้ก็คือบั้งไฟนั่นเองครับ
ชาวบ้านบอกว่าเป็นเศษของบ้างไฟที่จุดแล้ว
ตกตามท้องนาก็จะนำมาทิ้งไว้ในสระ
บางทีก็ตกในสระเลยก็มีนะครับ
ประโยชน์ของมันนั่นก็คือเป็นที่อยู่ของปลาแบบนี้ครับ
จังซี่เด้ นี่คือบั้งไฟ

นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมของชาวอีสาน
แทบทุกพื้นที่ในช่วงหน้าแรงเลยก็ว่าได้ครับ

มักจะมีสระน้ำแบบนี้ในทุ่งนาอยู่แล้ว
ยามน้ำหลากปลาก็จะมาอาศัยอยู่ในสระเอง
พอถึงช่วงนี้ชาวนาบางคนก็ลงทุนสูบน้ำออก
นำปลาไปกินได้เยอะก็ขาย

ให้กับกลุ่มผู้ค้าที่มารอรับซื้อเลยก็มีครับ

เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ

ปลาขาว ก็อาจจะเหมือนคล้ายๆกับปลาตะเพียนนะครับ จะ

แล้วก็ ผมเห็นปลาอ่าอันนี้

อ่าภาคอีสานก็เรียกปลาตอง ถ้าถ้า
ถ้ามันมีจุดนะอีสานก็จะเรียกตองกาย

ถ้ามันอย่างนี้ก็จะเรียกปลาตอง

ไม่รู้เหมือนกันครับ คล้ายๆกัน
ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะได้ปลาช่อนนะครับ
ที่ได้เยอะมากหรือว่าปลาคอเนี่ยแหละครับ เยอะมากนะครับ ดิ้นแทบ
นี่แหละครับก็คือปลาช่อนนาปลาหมอนา
ของจริงของแท้เป็นปลาธรรมชาติ
กลางทุ่งนาปราศจากอาหารเสริม
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
โอ้ยเก่งมากคุณยุตยา
ลงถึง พื้นที่ โอ้โหเละเทะไปหมด ลงทุนมากจริงๆ
คุณผู้ชมช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวนะคะ
ให้ไปรองท้องกันก่อนเพราะว่าอยากจะบอกว่า

ช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ